รถเหมือนกันแต่คราวนี้เรียกได้ว่าหวาดเสียวหัวใจตกลงไปที่ตะตุ่มเลย นะคะนะฮะ
เป็นคลิปที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถยนต์
โอ้โหก็คือ มีรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยขับมา นี่

เรียกได้ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกระจายเลยนะคะ

เฮ้ย

ทางนู้นเยอะด้วยล่ะ เอาละค่ะ

เฮ้ย

สักพักหนึ่งก็เห็นท่าไม่ดีมานานแล้วล่ะ

เพราะว่าอาจจะง่วงหรืออาจจะหลับหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ขับมาได้นานเหมือนกันนะคะ

กับข้อความระบุเพียงสั้นบอกว่า
สดสดร้อนร้อนเมาแล้วขับครับ

เกิดขึ้นที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ผู้ได้รับบาดเจ็บก็หนึ่งนายนี่นะคะก็คือคนขี่รถขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ้โห นี่คุณลุงแกโดนเต็มๆเลยทีเดียวนะฮะ ด้านนี้
เรื่องนี้ร้อยตำรวจโทเชิดศักดิ์พันธุเอาเข้าไปพันพาณิชย์
ร้อยเวรสภ.ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ก็ได้เปิดเผยนะครับต่อทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองฮะ
บริเวณถนนสายไปน้ำตกตะก้อหมู่สิบสามบ้านขิงกระจา
ขออภัยบ้านขิงกระชายตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
โอ้โหใช่นะคะซึ่งคนขับรถกระบะเนี่ยก็ประมาท
เมาแล้วขับไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ขายก๋วยเตี๋ยว
จนผู้ที่ขี่รถเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งคู่กรณีทั้งสองคนเนี่ยเขาเป็นคนในพื้นที่ที่รู้จักกันอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ดูแลในเรื่องค่ารักษาพยาบาลกันอยู่
โดยคนเจ็บมีอาการสะโพกร้าว
ตอนนี้ได้ย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
และขณะนี้ทางตำรวจก็กำลังรอผลจากทางแพทย์อยู่
จึงจะเรียกมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีได้ค่ะ

นี่แหละคุณผู้ชมเมาแล้วขับแหมน่าสงสารจริงๆเลย
ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
คุณลุงต้องสะโพกล้าวแล้วก็อาจจะสูญเสียความสามารถ

แต่ว่าก็ต้องอวยพรให้คุณลุงหายกลับมาเป็นปกติโดยไวนะครับแต่